อีกหนึ่งรายได้สุดเจ๋งอยากจะแนะนำที่กำแพงเพชร
บอกรายได้ดีขายได้วันละ แปดพัน บาทเลยจ้า
มานี่เลยตลาดเกษตรค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มาพบกับคุณทองพรมเกรดมีอายุสี่สิบห้าปี
ดูนี่ค่ะร้านแห่งนี้นะคะเป็นร้านขายปลาปิ้งสุดฮิต
ใครผ่านไปผ่านมาแวะซื้อหน่อยละกันกลิ่นมันหอม
ฟุ้งไปทั่วเลยร้านนี้เขาจะขายปลาปิ้งแค่สองวันนะคุณนะ
สองวันต่อสัปดาห์เท่านั้นก็คือวันศุกร์และวันอาทิตย์
อย่าบอกว่าวันนั้นกับวันนี้นะคือวันศุกร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นที่เขาขายนะคะ
เนื่องจากว่าธุรกิจย่างปลาขายเป็นอาชีพเสริมของคุณป้าเท่านั้น
ย้ำว่าเป็นอาชีพเสริมนะคะแต่ถึงจะเป็นอาชีพเสริม
แต่อย่างที่บอกไปแต่ต้นว่าสร้างรายได้ให้เธอถึงวันละ แปดพัน บาท

วันละแปดพันอาทิตย์ละสองวัน
จุดเด่นของร้านแห่งนี้ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ

ปลาดุก เออเดี๋ยวปลาดุก

ปลาอะไร แล้วมีอุยไหม ปลาดุกอุย ปลาดุก อุ้ย
อันนั้นมันจะอุ๊ยมันจะตกใจเยอะไปแล้วก็มีปลาช่อน
ปลาช่อน ยอดฮิตทั้งนั้นเลย ปลา
คุณเลือกอะไรดีปลาด็อกเถอะ

คุณป้ารับซื้อมาจากชาวบ้านในพื้นที่อีกทีนึง
ราคาขายพร้อมกับปลาย่างอย่างนี้นะ
พร้อมแต่ละชนิดราคาไม่เท่ากัน

เอาปลาดุกย่างธรรมดาเนี่ย

ปลาช่อนย่างนะคะตัวละสี่สิบถึงร้อยห้าสิบ
ปลาช่อนมีหลายไซส์อันนี้แล้วแต่

ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็คือร้อยห้าสิบ

ถ้าเทียบกับคุณภาพและความสดของปลา
เพราะปลานี้รับมาจากชาวบ้านในพื้นที่จริง
เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้เสริมอย่างปังมาก

แต่ว่าถ้าไปหาปลาช่อนมันหายากนิดนึง

ใช่ยิ่งแถวอีสานใช่ไหม
เราก็จะปลาซ่อนปลาซ่อนซ่อนซ่อนอยู่ไซซ่อนอยู่
เอาปลาซ่อนหาเอาเอง

เรียนภาษาอังกฤษมาอย่าว่านะ